ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ที่เราได้ดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่วัดบึงทองหลาง
คือตรงจุดหน้าวัดเนี่ยเขาเคยมีด่านของทหารในช่วงของคอสชพอเขาถอนกำลังกันไปทาง ทีมของ ทีมกู้ภัย
เขาก็เลยมาขอใช้จุดนี้เป็นจุดของเขานะครับ ปรากฏว่า ชุดที่อยู่ที่จุดวัดบึงทองหลางเนี่ย
บอกว่า ในคืนวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมประมาณสี่ทุ่ม ทีมอีกจุดหนึ่งซึ่งก็อยู่มูลนิธิเดียวกัน
แต่ว่ามีคนหนึ่งที่เขาย้ายไปยืมไซเรนแล้วไม่คืนก็เลยทวงกัน
นัดหมายกันว่ายืมที่ไหนก็มาคืนที่นั่นพอมาถึงก็มาทำร้ายเขาเลย
บอกว่าทางอีกฝั่งนึงเนี่ยยกพวกกันมาสามคันรถ สิบกว่าคน ใช่

ที่วัดเห็นเหตุการณ์พยายามเข้ามาห้ามก็ยังโดนลูกหลงไปด้วย ค่ะ
ดูคลิปนี้แล้วเนี่ยนะเราก็โอ้โหอะไรจะทำร้ายกันขนาดนี้
แค่เหตุผลจากเรื่องยืมไซเรน
พระที่อยู่ในคลิปที่ท่านไปห้ามเนี่ยนะแล้วก็ถูกทำร้ายด้วยเนี่ยชื่อหลวงพี่ป๋อง
ก็เข้าไปห้ามแต่ห้ามไม่ได้เพราะว่าเยอะจัดเหลือเกินนะครับมากันเยอะจนครึ่งชั่วโมงอะคนบาดเจ็บหัวร้างข้างแตก
แล้วถึงแต่ละฝ่ายต่างแยกย้ายกันไป
เมื่อวานนี้ทางฝั่งของ เจ้าหน้าที่กู้ภัยที่อยู่จุดวัดบึงทองหลาง เจ้าของไซเรนชื่อว่าในเพียว บอกว่าคนที่มาก่อเหตุยกพวกมาเนี่ยคือในไอซ์ เมื่อก่อนเคยอยู่ที่เนี่ยแต่ก็แยกไปไปอยู่อีกจุดหนึ่งนะครับ แต่หลังจากเกิดกรณีคลิปค่ะ ที่เกิดขึ้นที่ท่านดูเมื่อสักครู่นะครับที่ในเพียวบอกว่าโอ้โหเขาถูกทำร้ายจนแบบ เลือด

เขาเป็นคนที่ อยู่ในจุด ใต้ทางด่วนลาดพร้าวชื่อว่าอูม
อูมบอกว่าที่ไอซ์ซึ่งฝ่ายในเพียวอ้างว่าเป็นผู้ก่อเหตุพาพวกมารุมทำร้ายเขา
ก่อนหน้านี้เคยขอย้ายไปอยู่ เคยอยู่ที่จุดบึงทองหลางแล้วขอย้ายไปอยู่จุดใต้ทางด่วนถนนลาดพร้าวเนี่ย
อูมบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามในคลิปนะครับที่กลุ่มในเพียวให้สัมภาษณ์ไม่ใช่เรื่องจริง
สาเหตุการทะเลาะวิวาทไม่ได้มาจากเรื่องการยืมไฟไซเรนเพราะในไอซ์รุ่นน้องที่หน่วยของเขาไม่ได้ขอยืมไฟไซเรนจากนายเพียว
แต่ปัญหาทั้งหมดเริ่มมาจากในเพียวชอบตั้งสเตตัสในเฟซบุ๊ก หวังให้เจ้าหน้าที่ในหน่วยใต้ทางด่วนถนนลาดพร้าวแตกคอกันเอง
เพียวอ้างว่าในไอซ์อยู่ที่จุดวัดบึงทองหลางไม่ได้เพราะมาทำให้หน่วยนี้ปั่นป่วน
ที่จุด ที่บริเวณใต้ทางด่วนลาดพร้าวเนี่ย
มีความปั่นป่วนเหมือนจุดที่วัดบึงทองหลาง
ทำให้นายอูมบอกว่าซึ่งเขาเป็นพี่ใหญ่

แต่เวลาทำงานหรือเข้ามูลนิธิก็ต้องเจอกันอยู่ดี
เพราะว่าอยู่หน่วยงานเดียวกันก็เลยเกรงว่าเรื่องจะบานปลาย
คืนวันนั้นก็เลยนัดแนะกันว่าจะมาปรับความเข้าใจ
แล้วก็อย่างที่เห็นในคลิปเขาบอกว่าเขาก็เดินไปนะ
เขาเดินไปแล้วก็มีเหตุการณ์ถูกรุมทำร้ายก่อนแล้วเหตุก็บานปลาย
อูมยังชี้แจงว่าที่อีกฝ่ายอ้างว่าถูกทำร้ายถูกจับถอดเครื่องแบบกู้ภัย
จะถูกอุ้มขึ้นรถ เพื่อจะเอาไปทำร้ายต่อเนี่ยเรื่องนี้ก็ไม่เป็นความจริง
เดี๋ยวขอเข้าไปคุยหน่อย เพราะว่าน้องมันจะได้ไม่ต้องมานั่งทะเลาะกัน ปัญหามันเรื่องเล็กๆน้อยๆเอง และอีกอย่างกลุ่มกลุ่มของของคู่กรณีผมเนี่ย ซึ่งเราก็เคยเห็นค่าหน้าค่าตากันอยู่แล้วอะแล้วมันก็ทำงานร่วมกันอยู่แล้ว
จะมีอะไร พี่ก็บอกโอเคงั้นก็เข้าไปคุยให้เรียบร้อย แต่อย่ามีปัญหากัน อ่าจะได้ไม่บานปลายให้ไปคุยให้เรียบร้อย
ส่วนน้องคนที่ ที่บอกว่าเป็นอาจารย์ที่ว่าเราไปถอดเสื้อผ้าเขาหรือว่าเราจะไปเอาเขาขึ้นรถ
ไม่ได้เป็นความจริงอะพี่ถามว่าถอดเสื้อผ้าเราก็ไม่ได้เอาเสื้อผ้าไปไหนก็อยู่ตรงนั้นนั่นแหละ
เพราะว่าหนึ่งที่เขาทำแบบนั้นเพราะว่าคุณเพิ่งจะเข้ามา คุณเพิ่งจะเข้ามา ทำ องค์กรเนี้ยอยู่มูลนิธิเนี่ย
แต่คุณกลับมาสร้างปัญหาก่อนหน้านี้ผมก็เพิ่งจะรู้มาว่าก่อนหน้านี้คุณก็อยู่อีกสังกัดหนึ่ง
ก่อนที่จะมาอยู่กับเราคุณก็อยู่อีกสังกัดหนึ่ง
แล้วก็ไอซ์ก็พาไปหาหัวหน้าชุดหากรรมการที่รับผิดชอบ มารับรองให้เขามาวิ่งอยู่
คือทางฝั่งของอูมเนี่ยบอกว่า ทางฝั่งของกลุ่มในเพียวเนี่ยเป็นกู้ภัยทดลองงานเท่านั้นด้วยซ้ำ
ยังไม่มีบัตรอะไรเลยไม่มีรหัสช่วยภารกิจอะไรทั้งสิ้น
ฝั่งเขานี่แหละทำงานอย่างเต็มที่ก็ตั้งใจจะมาคุยก่อนแต่ถูกทำร้าย
หลังจากถูกทำร้ายก็เลยแจ้งไปยังคณะกรรมการเขตให้มาช่วยยุติปัญหานะครับ
แล้วเขาก็ไปแจ้งความไว้ที่สอนอราชพร้าว คดีถูกทำร้ายร่างกาย
พนักงานสอบสวนตอนนี้ยังไม่ได้เรียกฝ่ายไหนไปให้ปากคำนะฮะ
ส่วนทางต้นสังกัดเขาบอกว่าเขาก็จะ พิจารณาสืบสวนหาต้นต่อของเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ
เดี๋ยวจะดูว่าใครเป็นคนเริ่มใครเป็นคนทำร้ายใครอะไรยังไง
หากใครผิดนะก็ต้องถือว่าพ้นสภาพการเป็นอาสาสมัครของมูลนิธิของเขา
ส่วนคนเจ็บก็ต้องเอาไปรับรองแพทย์ไปให้กับทางตำรวจ
แล้วก็จะมีการแจ้งข้อหากันต่อไปนะคะ